พาไปดูที่อุดรธานีกันบ้างนะครับ

ได้ตั้งกลุ่มอนุรักษ์การปั้นหม้อ
และเขียนสีหายลายบ้านเชียงแท้เลยนะฮะ
ให้กับเด็กและก็เยาวชนรวมถึงผู้ที่สนใจครับ
นี่นะครับคุณชาตรีตาโจประลังนะครับ
ท่านอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นประธานกลุ่มปั้นหม้อ
เขียนสีหายลายบ้านเชียง
ชาวบ้านหมู่สิบสามตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน

กำลังปั้นและก็กำลังจะวาดลวดลายลงบนหาย

เป็นการสาธิตการเขียนสีลายก้นหอย
ซึ่งเป็นลายดั้งเดิมของบ้านเชียง
มีอายุประมาณ เจ็ดพัน ปี
แล้วก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ

เป็นของที่ระลึกมากที่สุดครับ
แต่กว่าจะเขียนหายให้ออกมาได้สวยงามแบบนี้คุณดู
ความประนีตความตั้งใจ
ความบรรจงจรดลายปากกาไปนะครับ
รวมถึงเขียนตัวอักษรเหล่านี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องใช้เวลาฝึกอย่างน้อยถึงสองปีนะ
จึงจะสามารถเขียนหายลายบ้านเชียงแท้ได้นะครับ
คุณชาตรีมีประสบการณ์เขียนหายลายบ้านเชียงมาแล้ว สิบห้า ปี
โดยสืบทอดมาจากรุ่นคุณปู่
และตอนนี้ได้ถ่ายทอดให้ลูกหลานนะครับ
ถือว่าคุณอันเป็นปราชชาวบ้านเลยนะนะครับ
ด้วยการเข้าไปสอนการเขียนหายให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงวิทยา
แล้วก็โรงเรียนบ้านเชียงประชาเชียงเชิดเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็สืบทอดงานศิลปะท้องถิ่น
ส่วนอุปกรณ์ในการเขียนใช้สีฝุ่นผสมกับกาวลาเทค
ซึ่งหาซื้อได้ไม่ยากแต่ต้องมีเคล็ดลับนะฮะ
และเมื่อนำมาเขียนจะได้สีที่สวยงาม
คงทนถาวรเพราะเป็นการผสมกาว
อยู่คู่กับหายลายบ้านเชียง
แล้วถ้าไปตั้งบ้านคุณเนี่ยโอ้โหจะสวยอยู่นานเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการปั้นหาย

ไม่ใช่ง่ายนะคะ ใช่

หลายคนกว่าจะฝึกขึ้นได้เป็นรูปเป็นทรงแบบนี้

ผมเคยฝึกนะโอ้ยเสียดินของคุณอา

ปั้นหายนะออกมาเป็น

เอาก้อนดินจะปั้นหายสุดท้ายกลับมาเป็นก้อนดิน

ไม่มีรูอะไรใส่อะไร ไม่มีไม่มีอะไร เลย
เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็

เขาต้องใช้ดินที่ผสมที่ดี

แต่ว่าที่นี่นะครับเขาก็สามารถเปิด

ใครที่อยากได้หายปั้นแบบ
ฉบับบ้านเชียงแท้เป็นของที่ระลึกนะครับ
แล้วก็ไปชมการสาธิตการวาดลายได้นะครับ

ขณะที่หายแบบวาดลวดลายเขียนสี